ใครจะคิดว่าเพื่อนรักจะกลายเป็นหัวขโมย
หนุ่มลำปางเนี่ยแจ้งตำรวจให้ไปสกัดจับเพื่อนรักของตัวเอง นะฮะรวบตัวเพื่อนรัก
เยี่ยมแล้วก็ฉวยโอกาสฉกสร้อยฉกพระเลี่ยมทองและเงินสดมูลค่า
งานนี้ตำรวจสกัดจับได้นะครับ นาทีที่ตำรวจสกัด
พิศนุโลกเชียงใหม่บริเวณสี่แยกภาคเหนือ
แยกหลักกิโลยักษ์ตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ควบคุมตัวนายสุรพงศ์ตระกูลรัก
หรือว่านายเต้อายุสามสิบเจ็ดปีชาวจังหวัดลบบุรี
ซึ่งขโมยสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
พร้อมพระสมเด็จเลี่ยมทองหนึ่งองค์
เงินสดอีกมูลค่ารวมทั้งสิ้นหนึ่งแสนบาท
แล้วก็ได้หลบหนีขึ้นรถทัวร์คันดังกล่าวไป
ผู้เสียหายคือนายมานะธรรมชัยตาชาวตำบลเถินบุรี
เปิดเผยว่าช่วงเช้าเมื่อวานี้
นายเต้ซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ

ได้มาหาที่บ้านก็ให้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน
ส่วนตัวนายมานะเองก็ออกไปทำสวน

แต่ปรากฏว่าพอนายมานะกลับมาที่บ้านของตัวเองในช่วงบ่าย
นายเต้บอกว่าเออขอตัวกลับบ้านแล้วนะ
ก็เลยไปส่งที่สถานีขนส่งอำเภอเถิน

และนายมานะก็กลับมาถึงบ้าน
เปิดโทรศัพท์ดูพบว่าข้อมูลต่างในโทรศัพท์
รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ของนายเต้ถูกลบไปหมด
ใครมาลบเบอร์อะไรใครมายุ่งกับโทรศัพท์ของเขา

นายมานะก็เลยเฉลียวใจ
แล้วก็ขึ้นไปตรวจดูทรัพย์สินในบ้าน
อ้าวสร้อยคอทองคำพระสมเด็จเลี่ยมทอง
เงินสดอีกจำนวนหนึ่งเป็นแสนเนี่ย

มั่นใจได้เลยว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมซะแล้วนะฮะ
ก็มั่นใจว่านายเต้ขโมยไปอย่างแน่นอน
โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อสกัดรถทัวร์ที่นายเต้ขึ้นไป

เจ็บใจใหญ่เลยนะเพื่อนรักมาทำได้แบบนี้
และตำรวจก็รวบตัวได้ทันควัน
แล้วก็พบของกลางจริงด้วยนะครับ
หลังจากนี้เพื่อนสองคนนายเต้กับนายมานะเนี่ยจะยังไงต่อครับ ก็จะคบกันหรือเปล่าล่ะอย่างเงี้ยนะ